คุณผู้ชมครับจากกรณีการขนแรงงานต่างด้าวเถื่อน

เพื่อจะส่งต่อออกไปประเทศมาเลเซียนั้นนะครับ

กลางเดือนที่ผ่านมาที่มีรถปรายศนีย์เนี่ย
ขนส่งแรงงานต่างด้าวชาวพม่า
หลบไว้ที่สงขลาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกลุ่มได้ก่อน

ให้เจ้าหน้าที่เข้าใจว่าเป็นการขนส่งพวกพัสดุจดหมายปริศนีย์ต่าง
คราวก่อนมาจากสมุทรสงคราม
แล้วก็มาที่หาดใหญ่มาที่สงขลา

ตำบลประดังเบซาอำเภอสะดาวและข้ามไปมาเลเซีย
คราวนี้เจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานของสงขลา
เขาก็ต้องเข้มข้นในการตรวจสอบเรื่องของแรงงานต่างด้าว

เจ้าหน้าที่ศูนย์พิทักษ์เด็กสตรีครอบครัว
และป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
พร้อมอีกหลายหน่วยงานนะครับเข้าช่วยเหลือแรงงานต่างด้าวชาวพม่า สิบสี่ คน

ถูกแก๊งค้ามนุษย์นำมากักขังไว้
ที่บ้านเช่าหลังหนึ่งริมถนนสายเอเชีย
ในพื้นที่ตำบลท่าช้างอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา
โดยมีแรงงานต่างด้าวนั้นมีสภาพอิดโรย
เจ้าหน้าที่จึงได้นำเข้ากล่องมาให้ทานกันก่อนนะครับ
อกจากนี้ยังจับกลุ่มตัวนายอ่องสะในอายุ ยี่สิบเก้า ปีชาวพม่า
ซึ่งถือว่าเป็นเครือข่ายแก๊งค้ามนุษย์ทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลแรงงาน
จากนั้นได้ควบคุมนายอ่องสะในไปตรวจสอบบ้านเช่าที่เป็นตึกสองชั้น
โดยมีการปิดล็อกประตูอย่างแน่นหนา
หน้าต่างมีเหล็กดัดป้องกันไม่ให้แรงงานต่างด้าวหลบหนี
ภายในนั้นแบ่งเป็นห้องพัก
และมีห้องครัวไว้ภายในไม่ให้แรงงานออกไปหากินที่ไหนนะครับ
เจ้าหน้าที่เปิดเผยว่าการจับกลุ่มครั้งนี้
ก็ถือว่าเป็นการขยายผลมาจากการจับกลุ่มแก๊งค้ามนุษย์ก่อนหน้านี้
แล้วก็น่าจะโยงไปถึงกรณีของรถปรายศนีย์ที่ตบตาเจ้าหน้าที่และขน
ส่งแรงงานจากสมุทรสงครามเพื่อจะไปมาเลเซียด้วยนะครับ
ซึ่งเครือข่ายมีทั้งคนไทยและก็มีทั้งคนพม่า
เจ้าหน้าที่สืบทราบว่าแก๊งค้ามนุษย์กลุ่มนี้
ลักลอบนำแรงงานต่างด้าวมาไว้ที่บ้านเช่าหลังดังกล่าว
ก็จึงนำกำลังเข้ามาช่วยเหลือครับ
ทั้งนี้พลตำรวจตรีสุชาติธีรสวัสดิ์เจรตำรวจแห่งชาติ
สั่งการให้เจ้าหน้าที่ขยายผลการกวาดล้างจับกลุ่ม
เครือข่ายแก๊งค้ามนุษย์หลังพบข้อมูลว่า
ยังมีความพยายามในการลักลอบนำแรงงานเถื่อน
เข้ามาพักพิงในประเทศอย่างต่อเนื่อง
และทั้งที่จะส่งไปยังประเทศมาเลเซียด้วยนะครับ